ไปดูกันที่เรื่องแรกกันเลยละกันนะครับ
เรื่องของรอยสักต่าง

บางคนก็สั่งศักดิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
สักอะไรที่มันดูแล้วความเหนียวความสบายใจ
หรือบางคนก็ศักดิ์ให้มันดูสวยงาม
แต่คนคนนี้เขาศักดิ์เอาไว้
โอ้โหเขาบอกว่าเป็นศักดิ์ที่กันตาย

ยิงไม่เข้าฟันไม่ออกอะไรนะแต่คนนี้ ฟันไม่เข้า

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคนที่เขาศักดิ์แล้วโอ้โห
บอกเลยว่าแปลกไม่เหมือนคนอื่นเขา

ใช่แบบว่าศักดิ์อาคมอะไรนะ

แต่นี่ครับเป็นการศักดิ์รายชื่อยาที่แพ้

รวมไปถึงบอกอาการด้วย

ได้รับการรับรองมาแล้วว่าเป็นจริง ใช่แล้วครับเป็นรอยสักนะครับของ
คนนี้ครับคือคุณแอน
หรือว่านางสาวสิริออนกาสุยะเป็นชาวตำบลหางดง

เคยมีประสบการณ์เข้าห้องไอซียูมาแล้ว

เวลาคุณหมอเขาถามเวลาจะจ่ายยา

เพศรัชกรถามว่าแพ้ยาอะไรไหม

ชูแขนให้ดูเลยตามนี้เลยค่ะ
แพ้เยอะไงก็เลยต้องศักดิ์เอาไว้แบบนี้นะครับ

ตรงนี้เป็นรายชื่อของยาทั้งหมดที่เราแพ้

หลังจากที่รับยาว่าแพ้ยังไงแล้ว

แล้วเราไม่มีสติที่จะบอกเขาว่าว่า

แพ้ยาอะไรบ้างกับตัวเราเนี่ยค่ะ

แล้วก็จะได้ระวังกับการใช้ยาของเรามากขึ้น

คิดว่าถ้าได้รับยาพวกนี้ซ้ำอีกทีหนึ่งก็อาจจะไม่รอดแล้วก็ได้

ดูการศักดิ์ของเธอก็มีเหตุผลนะ

เขาศักดิ์เอาไว้เพื่อให้เป็นประโยชน์

อย่างที่บอกแพ้ยาหลายตัว

ก็ต้องศักดิ์เอาไว้แบบนี้เพราะบางทีชื่อ

จำไม่ได้นะ เราจำไม่ได้ก็ไม่เท่าไหร่

เออถูกต้อง พอเราเอาแบบนี้ยื่นแขน

เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วไม่มีการจ่ายยาผิดแน่นอน

ว่ามันคืออะไรบ้างยาตัวไหนบ้าง

จริงแล้วเป็นไอเดียที่ดีเหมือนกันนะ

อะไรอย่างนี้คือชื่อยาคุณเข้าใจไหม

คุณเคยไปถามหมอแล้วหมอพูดอะไรมาแล้วล่ะ เออ

บางทีเราไม่มีสติแล้วตอนนั้นกำลังแบบ
จะเป็นลมแล้วหมอมาถามอีกก็ตอบไม่ได้ก็

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนที่จะศักดิ์หรือว่าจะทำอะไรเนี่ย